ในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็อาจจะมีจำกัดมีไม่ได้เยอะมากนะ
แต่ว่า เรื่องข่าวลือเนี่ยบางคนก็มองว่ามันเป็นข่าวจริงที่มาก่อนการ

กระแสข่าวการจัดตั้งรัฐบาลรวมได้แล้วสามร้อยสิบห้าเสียง
คุณผู้ชมมาเช็คกันหน่อยว่ามีพักไหนกันบ้างครับ

เริ่มต้นเลยก็แน่นอนล่ะภูมิใจไทยที่แถลงร่วมกับพักเพื่อไทย
มีชาติไทยพัฒนา มีประชาชาติ มีเพื่อไทยรวมพลัง ชาติพัฒนากล้า เสรีรวมไทย
พลังสังคมใหม่ท้องที่ไทย
แต่บอกว่าจะช่วยยกมือโหวตให้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย

รวมแล้วจากที่พูดมาเนี่ยสองร้อยสามสิบเก้าเสียง
และที่เติมมาอีกกลุ่มใหญ่คือพลังประชารัฐครับ
อันนี้จากที่คุณไผ่ลิกเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยว่า
พร้อมจะยกมือโหวตให้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
โดยไม่ได้มีเงื่อนไขจะเข้าร่วมรัฐบาลนะคุณผู้ชม
แต่ย้ำอีกทีว่านี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณไผ่ลิก

ก็นั่นทำให้จากสองสามเก้ามารวมกับพลังประชารัฐ

มาเติมอีกจากรวมไทยสร้างชาติที่ไม่มีลุงแล้ว
ไม่มีลุงประยุทธ์แล้วนะ

เท่ากับว่าได้แล้วสามร้อยสิบห้าเสียงนี่ไงคุณผู้ชมฮะ
ขาดพรรคไหนไปล่ะแน่นอนก้าวไกลไม่มี
แล้วก็ประชาธิปัตย์ครับ

เพื่อให้เกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาอีก ห้าสิบเก้า เสียง ค่ะ
ก็คือมันจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงครับ

ย้ำอีกทีเป็นกระแสข่าว
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือวันอังคารวันพุธ
รอฟังการแถลงอีกครั้งหนึ่งจากพรรคเพื่อไทย
แล้วบ่อยครั้งที่ข่าวลือมันก็มันก็เป็นจริงในภายหลังนะ อ่า
ในกระแสข่าวเดียวกันยังบอกถึงสัดส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีของแต่ละพรรค

สได้หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี

จะดูแลกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะ
คลังก็ไปคมนาคมก็ไป
พาณิชย์เกษตรและสหกรณ์พลังงานโอ้โห

ส่วนกระทรวงด้านสังคมที่จะได้ก็จะมีมหัฐไทยด้วย

เบื้องต้นจะเป็นสัดส่วนที่เพื่อไทยได้สิบหกเก้าอี้
ภูมิใจไทยได้รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการเนี่ยสี่รัฐมนตรีช่วยอีกสี่
พลังประชารัฐได้รองนายกได้รัฐมนตรีสองรัฐมนตรีช่วยอีกสาม
รวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียงใช่ไหม ได้รัฐมนตรีว่าการเนี่ยสองรัฐมนตรีช่วยสองครับ อ่า
ส่วนชาติไทยพัฒนาและประชาชาติก็ไม่ได้หวังเยอะฮะ
รัฐมนตรีว่าการเนี่ยพรรคละหนึ่งเก้าอี้ครับ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชม อืม
นอกจากนี้ครับยังมีการต่อรองเพราะว่าบางพรรค ต้องการจะ ดูแลกระทรวงที่มันยังชนกันอยู่ บางพรรคยังต้องการชนกันอยู่
ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าจะแบ่งอย่างไรครับ
ทั้งหมดย้ำว่าเป็นรายงานข่าว
รอดูความชัดเจนสัปดาห์หน้าครับ

ล้อไปกับข่าวที่ดอมเล่าเลยแล้วกัน
เศรษฐาชูหลักการห้ามพักข่าวพักเก่าคุมกระทรวงเดิม

เมื่อกี้สามร้อยสิบห้าเสียงดอมพูดมาได้ไง

ตอนนี้มีอยู่แค่สองร้อยเจ็ดสิบแปดเท่านั้นเอง
ไม่ใช่สามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบเจ็ดอย่างที่คุยกันหรอกนะฮะ
นี่แหละครับนายภูมิธรรมเวชยชัยครับ

รัฐบาลเพื่อไทยสามร้อยสิบห้าเสียงนะครับ

มีอยู่แค่สองร้อยเจ็ดสิบแปดแค่นั้นเอง

นะครับชาติไทยพัฒนาสิบ

เสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่

ประกาศจะยกให้อีกสี่สิบเสียง

นี่ไงสองร้อยเจ็ดสิบแปดเอง

นะครับคุณภูมิธรรมบอกว่า

เพราะคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ

ก็เลยยังไม่นับไงขณะที่ประชาธิปไตย

ยังไม่ได้รับการตอบรับนะครับ

เสียงเนี่ยสำหรับสภาร่างถือเป็น

หากพักการเมืองอื่นจะช่วยโหวตสนับสนุน

ซึ่งการโหวตสนับสนุนจะเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาส

ก็นี่ไงที่เบิร์ตบอกไงดอมน้ำแข็งยื่นหมูยื่นแมว

แล้วเดี๋ยวเรื่องร่วมรัฐบาลมาคุยกัน
ถือว่าไม่อยู่ในสมการนี้นะ

ไหนคุณภูมิธรรมบอกว่ามันจะเป็นการเมืองใหม่

ยังไม่คุยเรื่องตำแหน่งกันนะ

ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น

เรื่องของการโหวตนายกเหมือนกันค่ะเพราะว่าเห็นวันนี้เนี่ยก็อยู่ในพาดหัวหน้าหนึ่ง
บอกว่าสววัญชัยบอกว่าจะโหวตนายกเนี่ย

สิบสอง เพราะว่าเดี๋ยว สิบหก นี้เรารอเรื่องศาลรัฐธรรมนูญตีความก่อน
แล้วปกติคือจะแจ้งให้สสวมาประชุม

แต่ดูจากเวลาแล้วเนี่ยสิบหกมันคือวันพุธใช่ไหม
เกิดแจ้งล่วงหน้าสามวันทำการคือมันจะติดเสาร์อาทิตย์ไง
ก็เลยน่าจะมาลงล็อกที่ ยี่สิบสอง สิงหาเดี๋ยวรอดูแล้ว
แล้วก็อย่าลืมว่าในการโหวตนายกจะมีปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งคือ
การแถลงของคุณชูวิทย์ โอ้ใช่

เดี๋ยวต้องรอติดตามกันจริงค่ะ
เรื่องของสองลุงพอฟังข่าวมาเรื่อยฟังข่าวมาเรื่อย
สรุปยังไงกันนะเรื่องของสองลุงเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยไหมนักข่าวไปถามลุงตู่
ไปถามลุงตู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ลองฟังแล้วก็ดูสีหน้าท่าทางค่ะ
โอ้โหยาวเลย ไม่ไม่ใช่พูดยาวเลยนะ

เมื่อกี้จะบอกว่าให้ฟังมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย

แต่ให้ดูสีหน้าท่าทางที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย

ข่าวมาไงอย่างที่เมื่อกี้ดอมบอกอะไรนะสามหนึ่งห้า สามหนึ่งห้าใช่ไหม อ๋อ
ทางพรรคของลุงตู่จะไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยหรือเปล่า
ก็สีหน้าท่าทางของพลเอกประยุทธ์ก็เรียบเฉยไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะคะ
นี่เมื่อวานไปร่วมพิธีตักบาทถวายเป็นพระราชกุศลวันแม่แห่งชาตินะคะ
ก็เดินขึ้นรถไปเลยค่ะอีกคนนึงอีกลุงนึงล่ะลุงป้อม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็นำคณะกรรมการมูลนิธิป่า
รอยต่อถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ครับ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวงเนื่องในวันแม่แห่งชาติเนี่ยนะคะ
แล้วก็ให้ข้าราชการอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอวยพรวันคล้ายวันเกิด
ครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีย้อนหลัง ก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองเหมือนกัน
อ้าวดังนั้นถ้าสมมุติเกิดว่าพลเอกประวิทย์ไม่ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ไปถามรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐหน่อยไหมคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์
พูดถึงกรณี สี่สิบ เสียงของพลังประชารัฐเนี่ยจะโหวตไหม
จะโหวตให้กับนายกจากแคนดิเดตฝั่งเพื่อไทยไหมถามหน่อยให้คุณผู้ชมลองฟังเอง
แล้วก็ถามไปอีกค่ะว่าเอ๊ะแล้วลุงป้อมจะวางมือทางการเมืองไหมนะคะ
วันนี้ก็เป็นแค่การ ในความคิดเห็นของสสหรือคนบางกลุ่มนะฮะเป็นแนวคิด
แต่ว่ามันจะเป็นทางการก็ต่อเมื่อมีการประชุมเป็นมติพรรคหรือว่ามีการแถลงข่าว
ร่วมกันนะระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ป้อมได้มีการพูดไหมครับว่าเอ้ย
ก็เห็นยังฟิตทำงานอยู่นะจะวางมือตอนไหน พรรคพลังประชารัฐก็ยัง จะทำงานร่วมกันนะครับ
ดูจากวันเกิดเมื่อวานก็มีลุงก็มีเราเนี่ยฮะเข้าใจไหม
เข้าใจไหมมีลุงก็มีเราเนี่ยฮะเข้าใจไหม
หลักที่คุณชัยวุฒิบอกเนี่ยนะคะ
ว่าจะต้องยกมือไม่ยกมือคือมันไม่ใช่มติพัก
และในกลุ่มสอสอยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้

มีลุงมีเราเข้าใจไหม

ข่าวลือใช่ไหม แต่พี่เชื่อ กระแสข่าวข่าวลือ
เหรอ พี่เชื่อพี่เชื่อว่าจบที่สามหนึ่ง

เชื่อว่าเป็นจริง เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าจะมีการแถลงข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ